สาวโรงงานเกษียณไอเดียแจ่มแจ๋วนะจ๊ะ
เขาเปลี่ยนลูกมะพร้าวกะลามะพร้าวที่มันไร้ค่าเนี่ยนะ
ให้มาเป็นโมบายรูปสัตว์แล้วก็สร้างรายได้อย่างงามเลยจ้า

ลามะพร้าวที่เราแบบว่ากินเสร็จทิ้งกิน
เสร็จทิ้งอะนี่มันมีมูลค่าเพิ่มขึ้นมาได้เลย

มากันที่บ้านเลขที่ ยี่สิบห้าทับสอง หมู่ห้าตำบลหัวตะพาน
อำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองนะจ๊ะ
ไปพบกับคุณฉลองเพียรจิตนะคะ
เป็นอดีตสาวโรงงานวัยเกษียณ
เขาผุดไอเดียแจ่มแจ๋วเปลี่ยนลูกมะพร้าวที่ไร้ค่ามาเป็น
โมบายรูปสัตว์สร้างรายได้นะคะ
ให้ตัวเองด้วยสอนให้ชาวบ้านในชุมชนด้วย

ใช้เวลาว่างในการหาอาชีพเสริม
ทำแบบว่าอะไรที่มันจะสร้างรายได้
ก็เลยเห็นวิธีผลิตโมบาย
จากลูกมะพร้าวจากสื่อออนไลน์คุณ

ก็เก็บมะพร้าวที่ตกที่หล่นเนี่ย

และก็ลองแกะสลักเป็นรูปสัตว์ต่าง

ก็เลยเริ่มมาวางขายหน้าบ้านบริเวณริมถนนเนี่ยนะคะ
เริ่มต้นราคาหนึ่งร้อยบาท
อันนี้แล้วแต่ความยากความง่ายลวดลายนะจ๊ะ
ความสวยงามของโมบายจากลูกมะพร้าวเนี่ยทำให้
มียอดการสั่งจองสั่งออเดอร์เข้ามาเยอะเลยล้นหลามเลย

ก็ติดต่อสอบถามไปได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ที่เราขึ้นให้ด้านล่างได้เลย
ลองโทรไปสอบถามไปพูดคุยกันดูนะครับ